กลับมาฟินกันต่อกับ
ร่วมศึกรักหวานมันฮา

เรื่องราวความรักความโรแมนติก
และเรื่องราวลับๆที่ถูกเปิดเผยออกมา
ของคู่รักแต่ละคู่กันแล้ว
เป็นจุดพีคของช่วงนี้ที่ขาดไม่ได้ทุกคู่ต้องโดน
นั่นก็คือคำถามพิสูจน์ความรู้ใจที่ทางทีมงานได้ไปล้วงแคะแกะเกา
เอาความลับออกมา บางคู่ตอบถูกก็รอดตัวไป
ถือว่ารู้ใจแต่บางคู่ตอบผิดเกิดศึกกันมาแล้วก็มี
และเมื่อแต่ละคู่เขารักกันมากมากเรื่องที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือความหึงหวง
มีหลายคู่ที่บอกได้คำเดียวว่าแฟนข้าใครห้ามแตะอย่าหาว่าไม่เตือน

ไม่ไม่ผู้ชาย ไม่ต้องไปหวงขนาด นั้น พี่สุเทพไม่ใช่ ไม่ใช่

เป็นทีมงานเขาเขาเอาไอ้นี่มาให้เฉยไอ้นี่ก็ห่วงเรื่อง
กว่าผมจะได้มาเนี่ยผมต้องไปหลอกหลอนเขากี่วันรู้ไหม ใช่ อย่าอย่าอย่าเห็นเห็น

หมวกเหลืองนี่เห็นวนเวียนตั้งแต่มาแล้ว หลายทีหลาย ทีแล้ว เออ ไม่ จำเป็นอย่าไปยุ่งกับเมียเขานะ เพราะถ้าเกิดพี่
ใช่ไหม เราจะผัดกันใช้ วันนั้น ใช่ เออ
ผมก็นี่เขาเขาโมโหโทรแล้วผมไม่รับแล้วเขาเจอรถผมกลาง
ถนนครับขับตามครับ บีบแต่ผมก็ไม่จอดผมก็ขับ เออ

ผมก็ปิดประตูแล้วผมก็วิ่งลงเลยเข้าบ้าน
ปิดบ้าน ไม่คุย ไม่เคลียร์ จอดรถอยู่ข้างนอกชนรถผมเงี้ยปึ้งปึ้ง เข้าบ้านไม่เอาแล้ว ไม่คุย เอาแล้วเขาทำไง สุดยอดมุก ไม่แต่ที่มันเร็วกว่านั้น คือเพื่อนผมอะเพิ่งมอไซค์คว่ำมาใส่เฝือกทั้งตัวเลยแล้วนั่งอยู่ในรถ คือ

ฝันว่าเนี่ยรอมานานแล้วนะ เออ มีผู้ชายบอกรอมานานแล้ว
หนูก็สะดุ้งตื่นหนูก็กลัวมากๆหนูก็เล่าให้เขาฟัง ว่าเนี่ยฝันงี้งี้งี้เนี่ย เขา ครับ
ก็นิ่งไปหนูนึกว่าเขาต้องท่องอะไรแบบว่าไล่มันให้แน่นอน

หนูแบบอะไรเนี่ยถึงไหนอะไรบ้า
มันแค่บอกว่ารอมานานแล้วนะเนี่ย
แล้วมันเหมือนกับว่าจะมาแบบว่าทำไม่ดีไม่ร้ายเราอะไรอย่างนี้ ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อแล้ว คุณหึงเลย ถึงไหนกันแล้วเนี่ย เออ ผม ผมก็เลยแบบว่าใส่บาตรเลยพอ ใส่บาตร

การมาถามเมียกูรอนาน เออ ไม่ได้

ก็แค่ว่าน้อยแบบว่างอนนิดหน่อย
ทำไมอะทำไมที่อื่นไม่ใช่มึงไม่ฝันถึงต้นไม้ถึงใบหญ้า

ใส่เสื้อขาวกางเกงยีนอย่างเงี้ยค่ะ นั่นไงผีวัยรุ่นด้วย ขอโทษนะขอโทษครับผมทรงผมเหมือนพี่ไปเออบิลลี่เลย
หึงมากก็แปลว่ารักมาก
แต่ถึงขั้นไปหึงผีในฝันเนี่ย
มันก็เกินไปนะครับคุณเอ

เมื่อผ่านศึกคำถามพิสูจน์ความรู้ใจกันมาแล้ว
คู่รักทุกคู่ก็ต้องเข้ามาสู่คำถามสถานการณ์ทายใจกันบ้าง
คำถามแต่ละสัปดาห์ทีมงานก็ช่างสรรหากันมาจริงๆ
บางทีก็เล่นเอาคู่รักของเราอึ้งทึ่งไปตามๆกัน
บางคู่ช็อกไปเลยก็มี
เดี๋ยวย้อนไปดูกันว่าคำถามอะไรบ้างที่ทำคู่รักของเราไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว

เรามาดูกันครับว่าหากสุดที่รักของคุณสามารถที่จะแปลงโฉมคุณสองคนได้
คิดว่าจะออกมาเป็นแบบใดเปลี่ยนทุกอย่างหมดเลยตัดหัวทิ้งเอาหัวใหม่มาใส่

เติมแต่งไปคุณคิดว่าสุดที่รักของคุณอยากให้คุณแปลงโฉมมาเป็น
หนึ่ง หล่อตีเกาหลีหรือสองอิตาลีซิกแพคอ่า
สาวๆพร้อมแล้วเขียนคำตอบครับ
เบลอะมีผู้ชายในดวงใจอยู่ สี่ห้า อันดับครับ
เอ๊ะคนนี้จะเป็น G-Dragon อันดับสองจะเป็นเจปาร์คอันดับสามเป็นอะไรไม่รู้

เพราะฉะนั้นถ้ามันเปลี่ยนหัวผมได้ผมก็ว่ามันน่าจะเปลี่ยนหัวผมไปเกาหลี
แต่ว่าผมดูเหมือนหมูย่างเกาหลีมากกว่านะครับพี่

ดังนั้นคุณยืนยันว่าคำตอบของคุณคือ

แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเมียคือถึงหน้าไม่เหมือนเกาหลี
แต่ก็พร้อมดูซีรีส์ไปกับเธอนะครับ

กลับบ้านทุกวันผมนั่งดูหนังก็ดีหรือว่าเล่นเกมก็ดี
ข้างๆเขาจะมีนอนแล้วก็เล่น iPad อันหนึ่ง

เขาน่าจะให้ผมเป็นหล่อตีเกาหลีแน่นอนฮะ
มาดูกันนะครับว่าหล่อตีเกาหลีหรือว่าอิตาลีซิกแพค
สาวพร้อมแล้ว เปิดคำตอบครับ
และภรรยาของทั้งคู่จะเลือกข้อไหนมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ
หล่อตีเกาหลีทั้งคู่

คือเวลาเป็นผมดูแล้วเหมือนเบนชลาทิศเลย

แต่ถ้าเกิดว่าพวกคุณเป็นเกาหลีนะ

สรุปแล้วรายการนี้เชิญมาทำร้ายกันใช่ไหมเนี่ย
ถ้าหากมีคนสามคน

แต่จู่เกิดเหตุขัดข้องขึ้นมา

แล้วดันมียานฉุกเฉินแค่ลำเดียว

จะเลือกส่งใคร กลับโลก
ข้อหนึ่งส่งเมีย

กับโลกไปแล้วเขายอมตาย

นางแบบสุดเซ็กซี่คนหนึ่ง
ซึ่งจะทำประโยชน์ให้กับโลกเราอีกมากมาย

ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ดี

ผู้ชายยืนปัสสาวะกันอยู่แล้ว

โอ้โหใช่โอ้โหสุดยอดเลยคนนั้นน่ะ

พี่เคยคุยอย่างเงี้ยเหรอ มีช้อยข้อสามไหมครับ

ถ้ามีข้อสามเนี่ยเขาส่งตัวเองไปแน่นอนเลยค่ะ ข้อสาม

น่านกล้าเล่นนะมุกเนี้ย

การเล่นส่งคุณกลับไปปุ๊บ

แต่มันได้อยู่กับนางแบบสุดเซ็กซี่บนยานกันสองคนค่ะ
อ่าคุณจะเลือกข้อหนึ่งหรือข้อสอง

คือเขายอมเสียชีวิตบนยานอวกาศ
กับนางแบบสุดเซ็กซี่แล้วส่งให้คุณมีชีวิตต่อไป

เขาก็คงได้มีความสุขก่อนตาย

โดนเข้าแล้วไงล่ะคุณเอก

คุณกลับ ส่งเราส่งเรากลับ เพราะเรายังมี

ใหม่หาสามีใหม่ ค่ะ หากสุดที่รักของคุณไปเจอเด็กที่นามสกุล

เป็นลูกของใครหรือผลผลิตของใครระหว่าง

เป็นผลผลิตของใครระหว่างโจโจ้หรือของปีเตอร์
เออพร้อมนะคุณตอบก่อนนะ

ไอ้นี่ความคิดไม่ก้าวหน้าเลย เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ตอบก่อนเดี๋ยวอันนี้คิดกันเดี๋ยวเตรียมกัน
พร้อมนะ คุณเข้าใจคำถามแล้ว

คำตอบของคุณทั้งคู่หนึ่ง สองสามยกครับ
คุณเดาว่าแฟนคุณบอกว่าต้องเป็นลูกแน่
ใช่ ไอ้นี่มันยกกันสองคนอย่างนี้
ถ้ามันมีความมาก่อน

มีเหตุการณ์ เดี๋ยวก่อนคุณโชว์เบอร์สองมันมีเหตุการณ์

มันเคยมีคำถามนี้ขึ้นมาในชีวิตครั้งหนึ่ง

ว่าไปมีลูกที่ไหนอีกไหม

และฝั่งนู้นสองคนก็คือล้างสมองเราตลอดว่า

หากคุณจะสวยได้แค่สิบสองชั่วโมงในหนึ่งวัน
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณนั้นจะให้คุณสวยในเวลาไหน

กลางวันนี่พังยับเยินเลยนะ

คุณสองคนอย่าเพิ่งตอบนะครับผู้ชายครับ

เราน่าเกลียดเออเราเป็นกบเราเป็นคางคกเนี่ย

ครับ เอาข้อหนึ่งอะ
เอาข้อหนึ่งกลางวันเป๊ะกลางคืน พัง

ว่ากลางวันเป๊ะกลางคืนก็เป๊ะค่ะ
อยากจะตอบว่ากลางวันเป๊ะกลางคืนก็เป๊ะ
แต่เผอิญมันไม่มีข้อที่สามไง

ข้อหนึ่งเหมือนกันกลางวันเป๊ะกลางคืนพัง

ที่คุณกระโดดมาอ๊อฟอ๊อฟอ๊อฟอย่างนี้

แล้วหนุ่มๆของเราจะชอบพังตอนไหน

ข้อหนึ่งเหมือนกันโอ้โห

ถ้าสถานการณ์จริง ๆ เป็นแบบในคำถามแล้วก็
ตัวใครตัวมันแน่นอนใช่ไหมล่ะครับ

ไม่ได้มีแต่บรรดาคู่รักที่มาสร้างสีสันความสนุกสนานความฮาเท่านั้น
แต่พิธีกรสุดหล่อของเราวิลลี่แมคอินทอช
คนนี้ก็ไม่ใช่เล่นๆครับ
มุกเยอะไม่แพ้แขกรับเชิญ
เรียกได้ว่ามีจังหวะมีโอกาสเมื่อไหร่
พี่วิลลี่เก็บทุกเม็ดไม่เคยพลาด
วันนี้เรารวมมุกดีมุกเด็ด มุกพระเอกวิลลี่แม็กอินทอช
บนเวทีศึกสุดที่รักมาให้ชมกันด้วยครับ
เตรียมพบกับการแสดงตลกจากพระเอกและพิธีกรชื่อดัง

ยิ้มยิ้มยิ้มยิ้มยิ้มยิ้ม เซ็งเซ็งเซ็งผลเอาเซ็งเซ็งเซ็ง
มันมันมันพวกเรามันมันมัน
เซ็งที่สุดแล้วมันมันที่สุดแล้วเซ็ง
เซ็งที่สุดแล้วมันที่สุดแล้วเซ็งมันเซ็ง

ก่อนจะตอกตะปูเข้าไปเพื่อให้มันลื่นเนี่ยมันต้อง มัน ต้อง
ต้องต้องทำอย่างนี้ อ่าฮะในที่สุดพิธีกรของเราก็โดนคุณสมรักหลอก

โอ้ ตะปูจนได้ล่ะครับ
เอางี้เพื่อความสวยงามของรายการ
แหมวันนี้นะครับเราอยากจะบอกคุณผู้ชมเหลือเกิน
ว่าแขกรับเชิญของเรานั้นในรายการ ขอบคุณที่ให้เกียรติแต่ว่า

ว่าเข่าผมจะไปซะก่อนนะยิ่งยง

บ่งบอกได้ว่าในอนาคตเขาจะเป็นช้างเท้าหน้าหรือช้างเท้าหลัง
คุกเข่าข้างเดียวปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนเจ้าชาย แล้วเขาเนี่ย ครับ
พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปได้ สมมุติบอกว่าแต่งงานกับผมเถอะครับ

แต่ถ้าเกิดคุกเข่าสองข้าง แย้มแต่งงานกับพี่นะไม่ ครับ
โอ้ย อ้าวจบ
ช่วงหน้ากลับมาพบกับลีลามันมันฮ่าฮ่าในศึกหวานมันฉันคือเธอ
ภารกิจการแข่งขันที่มีศักดิ์ศรีและความเข้าใจเป็นเดิมพัน
ห้ามพลาดครับ